เมื่อวันเสาร์อาทิตย์แล้วก็เมื่อวานนี้เขาจัดพิธีล้างป่าช้ากัน
ก็ทำบุญให้กับศพรายญาติครับเป็นพิธีมหากุศลเลยนะ
ทีนี้ก็จะมีหลายสมาคมเข้ามาร่วมกันสมาคมบ่อพลอยร่วมใจ
มีสภาวัฒนธรรมบ่อพลอยองค์กรการกุศลต่าง
แล้วก็ประชาชนที่มีจิตศรัทธามาร่วมพิธีนี้
เป็นที่วัด หนองย่างช้างครับตำบลบ่อพลอย
ปกติเนี่ยคุณผู้ชมเวลามีพิธีล้างป่าช้าก็จะเห็นว่า
พอขุดเอาร่างของผู้เสียชีวิตมาที่โดนฝังไว้นะ
พอขุดขึ้นมาก็จะเหลือแต่โครงกระดูกแล้ว
แต่ครั้งนี้คุณผู้ชมเชื่อหรือไม่
มีร่างของหลวงพ่อทองอายุประมาณสักห้าสิบห้าสิบห้าปีนี่แหละ
มรณภาพมาสองปีแล้วนะ แต่ร่างของท่านไม่เน่าเปื่อยครับ
ผิวหนังเนี่ยยังห่อหุ้มร่างกายอยู่เลยอะ
แล้วก็มีศีรษะเนี่ยนะยังมีผมขึ้นตามปกติ เลย อุ๊ยเหรอ?
จึงนำร่างไปบรรจุใส่โลงแก้วเอาไว้ครับ ค่ะ
ส่วนศพที่ทำพิธีร้างป่าช้าจากทั้งวัดรวม สิบสอง แห่งเนี่ย
มีศพรายญาติทั้งหมด สองร้อยแปดสิบสอง ศพครับ
ก็เดี๋ยวจะนำไปประกอบพิธีบำเพ็ญมหากุศลในงานมหามงคลเก็บศพระญาติล้างป่าช้า
ที่ขอนแก่นที่อำเภอชุมแพช่วงแปด สิบแปด ตุลานะครับถึง สี่ พฤศจิกายนนี้
แล้วก็จะประกอบพิธีแบบไม่มีค่าใช้จ่ายครับ
เพื่อส่งดวงวิญญาณทุกดวงไปสู่พบภูมิที่ดีต่อไปครับ